ต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะคะ
ทีมระยอง เอฟ ซี นะตอนนี้ยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะคะ
เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีนโยบายล็อกดาวน์ออกมาจากจังหวัด
แต่ก็ได้กำชับนักเตะนะคะให้ระมัดระวังตัวไม่ให้ไปในพื้นที่เสี่ยงค่ะ
หลังจากสถานการณ์ที่จังหวัดระยองนะคะ
กลายเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เนื่องจากทหารชาวอียิปต์มาเข้าพักในโรงแรมในจังหวัดนะคะ
ก่อนที่จะพบว่าติดโควิด๑๙
ซึ่งกีฬาฟุตบอลก็มีสโมสรระยอง เอฟ ซี ที่อยู่ในข่ายได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
โดยนายอดุลนิยมสมานนะคะรองประธานสโมสรก็ออกมาบอกค่ะว่า
ณตอนนี้สโมสรยังคงซ้อมกันปกตินะคะ
เนื่องจากว่าไม่มีนโยบายล็อกดาวน์ภายในจังหวัด
มีเพียงสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเท่านั้นก็เลยยังไม่ได้รับผลกระทบ
ขณะเดียวกันก็สอบถามนักเตะเหมือนกันนะคะ
ก็พบว่าไม่มีใครไปในสถานที่เสี่ยงในช่วงเวลาที่ทหารอียิปต์เดินทางไป
แต่ก็ได้กำชับผู้เล่นทุกคนให้ระมัดระวังตัวเอง
และถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งทีมในศึกไทยลีกสามนะคะ
แต่เดิมทีมวางแผนจะกลับมาฝึกซ้อมกันในวันที่สามสิงหาคม
แต่เมื่อมีเหตุการณ์ของทหารชาวอียิปต์ขึ้นมา
ก็ทำให้รู้สึกเป็นกังวลถึงสถานการณ์เหมือนกันนะคะว่า
แต่อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ทีมผู้บริหารกำลังประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แล้วก็กำชับผู้เล่นทุกคนนะคะไม่ให้เดินทางไปยังสถานที่เสี่ยงแล้วค่ะ